คุณผู้ชมคะ ฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล

มีน้ำใช้สำหรับการเพาะปลูก
แล้วก็มีเป็นการเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศด้วย
ได้มีการจัดโครงการสืบสารพระราชปนิษฐาน เจ็ดหมื่น ฝ่าย
รวมพลังรักน้ำทั่วไทยตามพื้นที่ต่าง
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ

สารต่อพระราชปนิธานด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน
ด้วยการลงพื้นที่พร้อมกัน หก จังหวัดทั่วไทย
สร้างฝ่ายชะลอน้ำตามโครงการ
สืบสานพระราชปนิธาน เจ็ดหมื่นฝาย

เพื่อสร้างความชุ่มชื่นให้กับพื้นป่า
และคืนความอุดมสมบูรณ์สู่ระบบนิเวศอย่างยั่งยืน
ก็ทำมาก็ปีนี้ปีที่สิบแล้วนะครับ

ก็มีความตั้งใจนะฮะว่าในปีนี้เนี่ย

ก็ถือว่าทำเพื่อเป็นการถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการที่สารพระราชปณิธานของพระเจ้าอยู่หัว
ในเรื่องของการที่บริหารจัดการน้ำนะฮะก็
เราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมก็คิดว่า

แล้วก็ช่วยทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้เนี่ย
ก็น่าจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวต่อไป
ที่ชุมชนบ้านพุเตยอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
โดยชุมชนและจิตอาสาต่างร่วมแรงร่วมใจ
สร้างฝ่ายชะลอน้ำกันอย่างเต็มที่
ซึ่งฝ่ายแต่ละฝ่ายนอกจากจะทำหน้าที่แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้แล้ว
ยังยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น
เสมือนหัวใจหลักของพื้นป่าและแหล่งน้ำชุมชน

เราจะเก็บน้ำไว้เพื่อให้ซึมเข้าไปในพื้นที่
ซึ่ง ตรงนี้ มันจะมี พืชสมุนไพร
แล้วก็พืชต่างๆที่ที่มันหลากหลายอยู่ในในในในพื้นป่าตรงนี้นะครับ
เดิมเนี่ย ป่าตำเนี้ย มันจะชุ่มชื้นมาก
เพราะว่าฝนจะมีตลอดปีแล้วเยอะ

ป่าเราก็หมดไปเรื่อยๆ
แล้วพอพอเราได้ทำป่าชุมชนเนี่ย

โครงการสืบสานพระราชปนิธาน เจ็ดหมื่น สาย

ดำเนินการพร้อมกันในอีก ห้า จังหวัด
ทั้งที่สระบุรี ลำปาง นครศรีธรรมราช

แสดงให้เห็นถึงการรวมพลังเพื่อสืบสารพระราชปนิษฐาน

พระองค์ทรงเคยพระราชทานพระราชดำรัฐไว้ว่า
หลักการสำคัญต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก
เพราะว่าชีวิตนั้นอยู่ที่น้ำ

ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
จากพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน
เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำมานานกว่า ยี่สิบ ปี
จากที่ก่อนหน้านี้ได้สร้างฝ่ายชะลอน้ำมาแล้ว หกหมื่นแปดพัน ฝ่ายทั่วประเทศ
จากโครงการนี้จะเห็นได้เลยว่าฝายแต่ละฝายไม่สามารถสร้างเสร็จได้ภายในวันเดียว

ต้องอาศัยความมีส่วนร่วมจากภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน
ที่มีจิตอาสาต้องการจะสืบสานพระราชปณิธานเรื่องน้ำของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน